เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนี้ค่ะเป็นรถกระบะแต่ง
ซิ่งนะคะขับมาด้วยความเร็วค่ะชนรถจักรยานยนต์
ชนไปแล้วหนึ่งปั้ง รับโค้งมานะคะ เดี๋ยวเขามาอีกค่ะ ชนคันที่สองอีกนะคะเนี่ยมาแล้วนะเนี่ยมาแล้วด้วยความเร็วค่ะ พุ่งชนคันที่สองและคนขี่รถจักรยานยนต์คันที่สองนี่แหละเขาเสียชีวิตนะคะ
จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะคะ

หลังจากทราบเรื่องตอนเช้าเลยนะ

มาดูศพน้องร้องไห้
ให้คุณผู้ชมดูภาพเขาหน่อยค่ะ
ขอโทษได้กลับเร็วเอง หน่อยแกไปไหนมา

แล้วแกจะกำลังจะไปไหน ไปส่งกับเขานี่ครับ เหรอ ครับเป็นน้องชายผมเองครับ โอ้กำลังจะขับรถไปส่ง

มันกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยจุดนี้นะคะ
คือหน้าโรงเรียนกระจ่างวิทย์เขตเทศบาลเมืองหนองสำรงอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
คันแรกเนี่ยที่ถูกชนเป็นมอเตอร์ไซค์เวฟสีขาวนะคะ
คนขี่กระเด็นได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นค่ะ
พอพ้นกล้องวงจรปิด กล้องแรกรถกระบะคันนี้ไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์
คันที่สองเป็นสีชมพูนะคะทีนี้คนขี่ชื่อว่านายปิยนัทลีพฤษอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
เสียชีวิตเลยที่เสียชีวิตเพราะว่าหลังจากที่ถูกชน
รถจักรยานยนต์ของเขาไปกระแทกท้ายรถเก๋งซึ่งจอดอยู่ข้างทาง
กระโหลกแตกเลยนะคะเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
และรอบบริเวณจุดเกิดเหตุถุงกับข้าวกระจายเต็มไปทั้งท้องถนนเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีห้าเมื่อวานนี้ค่ะโดยหลังเกิดเหตุคนขับรถกระบะ
หนีไปนะ จนกระทั่งช่วงบ่ายตำรวจไปเจอรถกระบะ
ที่ขับไปชนคนสองคนแล้วก็รถจักรยานยนต์สองคัน
ขับไปจอดทิ้งในป่าละเมาะสภาพถูกถอดแผ่นป้ายทะเบียนออกด้วย
ยางหน้าซ้ายแตกมีรอยเฉียวชนชัดเจนเนี่ยค่ะ โอ้โหนี่เหลือแต่แม็กซ์เนี่ยฮะ
อ่าจากนั้นนะคะไปติดตามจับกลุ่มตัวคนขับได้แล้วด้วยนะคะ
ชื่อว่านายธวัฒน์บัวนินอายุยี่สิบห้าปี ฟังคำรับสารภาพของเขา ครับ
เขาบอกแบบนี้ก่อนเกิดเหตุไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน ก็เมามาแล้ว
เกือบสว่างก็เลยแยกย้ายกลับบ้านพอมาถึงสี่แยกหนองสำโรง
สัญญาณไฟจราจรกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะจากเขียวเป็นเหลืองแล้วมันจะเป็นแดงไง
เหลืองเร่งคุณต้องชะลอแล้วเบรกไม่ใช่เหรอไม่ค่ะเร่งค่ะอืมเร่งให้ทันไฟเขียว
แล้วก็ไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันโดยอ้างว่าหลังเกิดเหตุตกใจ
ก็เลยขับหนีตำรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะหนึ่งร้อยหกสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ข้อหาที่ได้รับไปเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ